คราวนี้แก๊งเงินกู้เป็นแก๊งเงินกู้โหด

แล้วก็ล่าสุดชุดเฉพาะกิจจังหวัดพังงา
สามารถรวบแก๊งทวงหนี้โหดได้แล้วนะคะ
เขาคิดดอกเบี้ยนะคุณวันหนึ่ง
คือรายวันนะวันละสองร้อยบาท
แพงมากเพราะว่าถ้าเกิดตามกฎหมายกำหนด
เขากำหนดไว้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้
ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ

พร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกประเทืองศรีละมนตรี

ไปจับกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้าน
ว่ามีกลุ่มบุคคลติดตามทวงหนี้นอกระบบ
อัตราดอกเบี้ยมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ

สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แปดคน
คนแรกก็คือนายธีรวัตรรักใคร่อายุ ยี่สิบสอง ปี

อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลเหมาะที่อำเภอกระโปรง
คนที่สองก็คือนายโกวิทอำภาวันอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวกำแพงเพชรนะคะ
แล้วก็นายนนทกรกาแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวกาลสิน
นายดันัยลูกกระโทกอายุยี่สิบเก้าปี
นายบัณฑิตบุญมาชาวโคราช
นายพิเชษชัยสิริพงศ์ยี่สิบสองปี เป็นชาวอุทัยธานี
นายอัธพลขวัญเถื่อนอายุ ยี่สิบหก ปีชาวชัยนาท
แล้วก็อีกคนนึงคือนายนพรัชพัดชื่นอายุ ยี่สิบแปด ปี

ทั้งหมดทั้งแปดคนจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลาง
เงินสดแล้วก็สมุดจดโพยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งข้อหาปล่อยเงินกู้
โดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
เบื้องต้นผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดก็รับสารภาพนะ
ว่าพวกผมได้รับติดป้ายเบอร์โทรศัพท์

ก็คือเขาจะไปติดพวกตามตู้โทรศัพท์ตามเสาไฟฟ้า

แล้วก็มีคนต้องการกู้เงินรับรู้พออ่านป้าย
แล้วก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็มีการปล่อยกู้ไป
ทีนี้มันบอกต่อค่ะปากต่อปาก
ส่วนใหญ่เวลาที่เขาจะมาขอกู้นอกระบบแบบนี้นะ
เขาใช้บัตรประชาชนเป็นสำเนาในการกู้ยืม
แล้วเรียกดอกเบี้ยวันหนึ่งนะ
บาทจากเงินต้น สี่พัน บาทคุณ

แต่ละวันนี้จ่ายกันแต่ดอกเบี้ยเมื่อไหร่เงินต้นจะหมดยังไม่รู้เลย

เรียกเก็บแบบนี้จนกว่าเงินต้นจะสามารถหามาคืนได้หมด
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จดบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสพกระปง
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะ

ว่าถ้าเกิดมีผู้เสียหายหรือคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้
คิดว่ามีกลุ่มบุคคลนี้ไปปล่อยเงินกู้ให้เนี่ย
ไปแจ้งความได้เลยนะคะที่สพกระโปรงก็ได้
หรือเป็นสพทุกแห่งไปแจ้งได้หมดเลย
นี่แหละเรื่องของเงินกู้นอกระบบนะคะคุณผู้ชม
มาแล้วก็ตกร้อยละห้าต่อวันนะ
ร้อยละห้าต่อวัน แต่ถ้าร้อยละยี่สิบนั้นต้องเป็น
คือกฎหมายกำหนดว่าไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีคุณผู้ชม
แต่นี่ร้อยละห้าต่อวันเลยนะครับ
ถ้าเมื่อกี้คุณอาริยาบอกว่า สี่พัน บาทเก็บ สองร้อย บาทต่อวันเนี่ยนะฮะ
แสดงว่าร้อยละห้านะฮะ